ของคุณวรวีมะกุดีนะครับอดีตนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็

ท้าพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกคนปัจจุบันนะครับ
บอกว่าแน่จริงก็ให้แสดงเอกสาร
เกี่ยวกับเรื่องแบงค์การันตีจากกรณีที่บริษัทแพลนบี
เดียจำกัดที่ชนะการประมูลเป็นผู้บริหารสิทธิประโยชน์ของสมาคมนะครับ
เหมือนกับมีการชี้ว่ามันไม่ค่อยโปร่งใส
เขาบอกว่าแน่จริงก็เอาเอกสารมาแล้วก็บอกสิว่ามันโปร่งใสยังไง
ซึ่งคุณวรวีนะครับอดีตนายกก่อนนี้ก็ออกมาเปิดเผยข้อมูล
การกระทำผิดของสภากรรมการ ชุดบริหารในชุดปัจจุบัน
เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมา
แล้วบางยีก็ยังเปิดเผยอีกนะครับเรื่องของสิทธิประโยชน์อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่
นะครับเขาบอกว่าการทำสัญญาเนี่ยมันผิดระเบียบ
นะครับเนื่องจากว่ายังไม่มีการโชว์เอกสารแบงค์การันตี

ตามที่พลตรวจเอกดรสมยศเนี่ยได้กล่าวอ้างเอาไว้

เขาบอกว่าถ้าเกิดมีจริงเนี่ยก็อยากให้นำมาเปิดเผยให้ประชาชนได้เห็นได้รับทราบกัน

เรื่องเหล่านี้สามารถตรวจสอบได้ในตลาดหลักทรัพย์ครับ
เชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะเข้มข้นมากขึ้นเรื่อย

ใช่ครับ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ ครับ